อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุสลดเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถกู้ภัย
ทีนี้จิตอาสากู้ภัยสาวอายุสิบแปดปี
เป็นนักเรียนชั้นม๕โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
วันนั้นออกไปปฏิบัติหน้าที่ด้วย
แต่อยู่ในอุบัติเหตุครั้งนี้เธอเสียชีวิตค่ะ

ชนประสานงากันกลางสี่แยก
รถคันสีขาวคือรถของกู้ภัยในจังหวัดอุบลราชธานี

ชนเข้ากลางลำกับรถบรรทุกสิบล้อที่วิ่งออกมากลางสี่แยก

รถของกู้ภัยนี่คือแตกออกเป็นเสี่ยงเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกนาเยียนาสวง
ในถนนเลี่ยงเมืองตำบลนาสวงอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คู่กรณีก็คือรถกระบะอีซูซูสีขาว
เป็นของกู้ภัยมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี
มีนายอดีศรดังยางหวายเป็นคนขับ
สภาพด้านหน้าพังเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
รถบรรทุกคู่กรณีอีกหนึ่งคนคือ
คนขับนี่คือนายสง่าบุญจิม
รถบรรทุกชนเข้าถูกชนเข้าอย่างแรง
ก็พลิกตะแคงขวางถนนเหมือนกันนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บแปดคน
เสียชีวิตในเวลาต่อมา๑คน
คือนางสาวขวัญเจราดวงจันทร์หรือว่าน้องแพรวค่ะ
อายุ สิบแปด ปี เป็นนักเรียนม ห้า โรงเรียนนารีนุกูลนะคะ
และน้องแพลวก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีด้วย
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะของมูลนิธิ
เดินทางกลับจากการไปสนับสนุนภารกิจในพื้นที่อำเภอเดชอุดมค่ะ
่งหน้าเข้าตัวอำเภอวรินชำราบ
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยกพอดีตามคลิปเลยนะคะ
มีรถบรรทุกมาจากบ้านในเขตเทศบาลตำบลนาสวงมุ่งหน้าอำเภอนาเยีย
ขับข้ามแยกมาทำให้รถของกู้ภัยเบรกไม่ทัน
ชนเข้าที่ล้อหลังขวาของรถบรรทุกนะคะ
เสียหลักพลิกคว่ำทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ดังกล่าวนะคะ
สำหรับน้องแพลวมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยหกเดือน
แต่เป็นที่รักของพี่น้องชาวกู้ภัยในจังหวัดอุบลราชธานี
เพราะว่าตั้งใจทำงานเสียสละเวลาว่าง
จิตอาสาในการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางจราจร
ล่าสุดญาตินำร่างของน้องแพลวไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองเป็นเวลาสี่คืนนะคะ
และจะชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ ครับ